นี้ก็เกิดขึ้นคล้ายกันเลย
ต้องขออนุญาตเล่าเพื่อจะย้ำเตือนว่าไม่ควรทำแบบนี้เด็ดขาด
เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว
เราก็จะนำเสนอด้วยความระมัดระวังนะครับ
และต้องการเน้นย้ำว่าอย่าทำเลยครับ

คลิปนี้พ่อแท้ขังลูกสองคน
ผู้หญิงอายุสิบขวบผู้ชายอายุสิบสี่ครับ
พี่น้องพ่อจับขังเอาไว้มีเสียงลูกชาย
ห้ามพ่อบอกพ่ออย่าทำ
แล้วก็บอกแม่กลับมาแม่กลับมาพาน้องไปหาหมอ

คือเป็นคลิปที่ดูเหมือนกับว่าพ่อกำลัง
กรีดฝ่ามือและแขนของลูกสาว
ซึ่งอายุเป็นแค่สิบขวบนะครับ
อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่พ่อเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกชาย
และพูดในคลิปว่าจะกลับมาไหมถ้าไม่กลับลูกก็จะโดน

อย่างที่บอกว่ามันเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจและรุนแรง
เราคงไม่ลงรายละเอียดอะไรไปมากกว่านี้
แล้วมีอีกหลายคลิปนะครับที่เป็นคลิปน่าสลดใจ
เหมือนพ่อทำร้ายลูกผู้ชายผู้หญิง โดนตีโดนทำร้าย
ใครเห็นก็มีคำถามว่าทำไมพ่อทำกับลูกแบบนี้

เหล่านี้เป็นภาพความรุนแรงในครอบครัว
ที่ต้องนำเสนอด้วยความระมัดระวัง
และย้ำว่าไม่ควรใช้ความรุนแรงในครอบครัวทุกรูปแบบ

มีภาพที่พ่อพาลูกสองคนไปนั่งอยู่มุมห้อง
แล้วขู่จะเอาชีวิตบอกว่าไปกันทั้งสามคนนี่เลยก็แล้วกัน
ก็หมายถึงตัวพ่อแล้วก็ลูกอีกสองคนครับ

แล้วก็ไม่ให้คุณผู้ชมต้องฟังเสียงอะไรมากนะ
หลักฐานทั้งหมดนี้ส่งถึงมือตำรวจสพบางแก้ว

เป็นความรุนแรงในครอบครัวและเกิดขึ้นกับเด็ก
วันนี้ชุดสืบครับเข้าไปช่วยเหลือ เด็กชายและ เด็กหญิง ไม่กลัว ไม่เอา
เอาไว้ได้ที่บ้านพักที่บางพลีสมุทรปราการ
และคุมตัวพ่อแท้ๆสอบปากคำที่โรงพักนะครับ
คุณสุชาดานักข่าวของเราลงพื้นที่

คุณแม่อายุ สี่สิบสี่ ปีครับเล่าให้ฟังทั้งน้ำตา
บอกแม่รับไม่ได้เลยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เขาเป็นพ่อเขาทำกับลูกทั้งสองแบบนี้ได้ยังไง
เรื่องมันเกิดมาจากว่าตัวแม่กับพ่อเนี่ยเขาทะเลาะกัน
แล้วฝั่งนู้นฝ่ายชายพ่อของเด็กเขาไม่พอใจ
ที่แม่ทำงานและกลับบ้านไม่ตรงเวลา
บวกกับว่าสามีเป็นคนโมโหร้าย
หวาดระแวงกลัวฉันจะไปมีคนอื่น
โทรมาตามให้กลับบ้านอยู่บ่อยโทรถี่หลายครั้ง

แล้วติดงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่ระยอง

จู่สามีโทรมาเป็นแบบวีดีโอคอร์ครับ
มีภาพมาด้วยและพูดคมขู่ว่าถ้ากลับมาถึงบ้าน
เดี๋ยวฆ่าปาดคอให้ตาย

วีดีโอคอลมาขู่แบบนี้เธอก็เลยไม่กล้ากลับบ้านในวันนั้น
แล้วก็ไม่คิดว่าจะกลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้
สามีเลือกใช้ความรุนแรงกับลูกทั้งสองคน
แล้วลูกอายุสิบกว่าขวบคนโตสิบสี่คนเล็กสิบขวบ
สงสารลูกจับใจแต่ก็จนปัญญาไม่รู้จะทำยังไง

กลับไปก็กลัวจะถูกฆ่าเพราะเขาขู่เอาไว้แล้ว
โทรแจ้งตำรวจโรงพักบางแก้วให้ไปช่วยเหลือ
แต่สามีเจ้ากรรมบังคับให้ลูก
โกหกตำรวจบอกว่าผมหนูไม่ได้ถูกทำร้าย

ไปถึงบ้านแล้วนะเวลาผ่านมาจนกระทั่งรุ่งเช้า
เพื่อนสามีไปเจอตอนที่กำลังเหมือนกับใช้มีด
จะทำร้ายลูกก็เลยเกลี้ยกล่อม
แม่บอกว่าหัวใจคนเป็นแม่นี่แทบแตกสลายเลยนะฮะ
จากนั้นครับสามีส่งคลิปมาให้อีก
เป็นคลิปคล้ายกับว่า
เขาทำร้ายตัวเองจนเลือดไหลออกมาจากปาก

ที่เห็นแต่ละภาพที่เจอมันน่ากลัวทั้งนั้น
ทำร้ายตัวเองบ้างลงกับลูกบ้าง
ส่วนตัวเท่าที่เคยอยู่กินกับผู้ชายคนนี้สิบสี่ปี
เขาไม่เคยทำร้ายลูกหนักขนาดนี้มาก่อน
พอเจอแบบนี้ก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ย
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ
แล้วก็มีคลิปตอนที่สามีเนี่ยถูกตำรวจจับ
โวยวายบายเบียงบอกไม่ได้ทำร้ายลูก
อ้างว่าทุกอย่างเป็นการวางแผน
ร่วมมือกันด้วยกับลูกเพื่อจะให้เมีย
หรือว่าแม่ของเด็กกลับบ้าน
มิหนำซ้ำครับหลังจากถูกพาไปโรงพัก
ส่งข้อความจะตามไปฆ่าแม่ของเธออีกด้วย
เธอก็เลยคาดว่า พฤติกรรมทั้งหมดเนี่ย
จะทิ้งทุกอย่างเลยใช่ไหมกระทั่งลูกด้วย
จะเอายังไงถ้าจะให้ชีวิตมันพัง
ก็พังไปทั้งหมดเลยนะเว้ยจะกลับบ้านหรือเปล่า
โทรไปผู้หญิงไม่รับถ้าไม่กลับบ้านไปนอนไหน
แสดงว่าทำให้กูคิดผิดจะกลับบ้านหรือยัง
ก็ส่งข้อความแบบนี้แล้วคุณดูเวลาเนี่ย
ส่งตอนบ่ายสองสิบบ่ายสองสิบสามคือระยะเวลาไล่เลี่ยกันเลยครับ
เธอกลัวมากเธอก็เลยมีคำถามไงว่า
เขาป่วยจิตหรือเปล่าถึงทำแบบนี้ฮะ
ถ้าไม่กลับมานะเดี๋ยวจะกลับไปตามแล้วไปฆ่าแม่
แล้วก็จะไปฆ่าเพื่อนที่ทำงานด้วยนะ

ก็มีบางครั้งที่เขาดูดอะไรบารากู่แล้วก็มีดูดกัญชาบ้าง ก็คือทนไว้ก่อน
ถ้าเกิดว่าถึงจุดแบบโมโหเมื่อไหร่เหมือนคราวนี้

ตอนนั้นที่เราเห็นคลิปสงสารลูก

คล้ายกับที่คุณขวัญเล่าในเหตุการณ์ก่อนหน้า

คนเดียวกันที่ไปช่วยครอบครัวของคุณขวัญเมื่อกี้ที่เล่าไปในข่าว

เดินทางมาช่วยครอบครัวนี้คือมาช่วยคุณแม่เช่นเดียวกันครับ
ก็พาคุณแม่ของเด็กๆไปติดตามความคืบหน้าที่โรงพักบางแก้วมาแล้วครับ
ทันทีที่แม่เห็นหน้าลูกคุณขวัญคุณผู้ชมดูนะ

กอดแรกของแม่ที่ห่างกับลูกมาหลายวันแล้ว
คุณสังเกตเห็นหน้าคุณกันเมื่อกี้ไหม มีน้ำตาซึมนิดๆนะ
คุณกันเขาก็เป็นคนมีลูกเหมือนกันไง อืม
แม่โผล่เข้ากอดลูกแม่รีบเปิดเลิกเสื้อดูเลยเป็นแผลตรงไหนเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย

สภาพจิตใจของเด็กๆคุณสุชาดาได้มีโอกาสได้พูดคุยให้กำลังใจ
แล้วก็มาเล่าต่อให้ฟังบอกว่าเด็กเนี่ยยังมีอาการหวาดกลัวนะ
แต่เขาก็ไม่ได้โกรธพ่อนะเพราะเข้าใจว่าสิ่งที่พ่อทำเนี่ย
พ่ออยากให้แม่กลับมาอยู่บ้านด้วย
โอ้โห ลูกบอกแบบนี้
พ่อเขาอยากให้แม่กลับมาเข้าใจไม่โกรธเลย
แต่ว่าวิธีการที่พ่อทำเนี่ยบางครั้งมันก็ทำให้คนเป็นแม่และคนอื่น
เจอแบบนี้ก็ช็อกและกลัวและสงสารมากนะกลัวลูกจะเป็นตายร้ายดียังไง
ตำรวจสภบางแก้วบอกว่าพฤติกรรมของพ่อเนี่ย
มีเจตนาคือจะสร้างภาพเรียกร้องความสนใจให้เมียกลับบ้าน
เลยใช้ลูกเป็นเครื่องมือ หวังว่าเมียเป็นห่วงลูกคงจะได้รีบกลับมาทันที
บางส่วนในคลิปเห็นว่าเป็นการจัดฉากครับ
เช่นที่บอกว่าเอามีดไปกรีดฝ่ามือลูกนั้น
ตรวจสอบแล้วใช้สีผสมอาหารทำเป็นเลือดเป็นสีแดง
และใช้สันมีดฝั่งที่มันไม่ได้คมทำท่าเหมือนกรีดให้ดูเหมือนว่ากรีดจริงๆแต่ไม่ได้ทำ
ตำรวจบอกนะฮะคลิปที่ตีลูกชายอันนั้นยอมรับว่าทำจริง
และเด็กมีร่องรอยบาดแผลส่วนคลิปอื่นเดี๋ยวขอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ดูเจตนาว่าพ่อนั้นเจตนาอะไรกันแน่เข้าข่ายความผิดหรือเปล่า
คุณกันจอมพลังก็เลยฝาก ขอฝากอีกครั้งก็แล้วกันอย่าเพิ่งเบื่อครับคุณผู้ชม
เพราะเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกแล้วฮะนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งว่า
อย่าเอาความรุนแรงมาใช้ในครอบครัวไม่มีใคร ที่จะทนรับความรุนแรงแบบนี้ได้
ปัญหาพ่อและแม่ผัวเมียทะเลาะกันไม่ควรเอาลูกมาเป็นตัวประกัน
หรือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ สุดท้ายแผลมันจะเกิดในใจของเด็ก
ทางพมจังหวัดสมุทรปราการครับจะจัดหาสถานที่ให้กับแม่แล้วก็ลูกทั้งสอง
คนให้อยู่ในความปลอดภัยก่อนในคืนนี้
และหลังจากนั้นก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับ

ก็อย่าเอาลูกมาเป็นตัวประกันเลยเนอะ